วันนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงกันในหลายจังหวัดนะครับ
อย่างเช่นช้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมการลอยกระทง
เพื่อร่วมสืบสารประเพณีไทย

แต่งประทีปลอยกระทงสาย
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
นายวีรวุฒิปุตระเสรณีนะครับ
ราชการจังหวัดอ่างทองก็ได้นำประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง
แต่งประทีปลอยกระทงสาย
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ที่บริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา

โดยมีวงออเคสตราบันเลงเพลงพระราชนิพล

ร่วมลอยกระทงสายทำให้แสงเทียนสว่างสวัย

เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ประชาชนก็ต่างพากันออกไปลอยกระทง

หลวงพ่อพุทธเรืองฤทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

ซึ่งเป็นที่นับถือของชาวอำเภอสวรรคโลก
และที่วังช้างอยุธยาและพเนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้มีการจัดทำกระทงใบตองขนาดใหญ่
เพื่อให้ช้างพลายศรีมงคลอายุ เก้า ปี และพลายภูเขาทองอายุ ห้า ปี
ร่วมกิจกรรมลอยกระทงประจำปีนี้
โดยกระทงที่ทำขึ้นมีขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
เมื่อเจ้าหน้าที่นำกระทงมาลอยลงในแอ่งน้ำข้างวังช้างช้างทั้งสองเชือกก็จะร่วมลอยกระทงด้วยการใช้งวงพ่นน้ำให้กระทงลอยออกไป
ซึ่งก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากให้แก่นักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนที่พากันถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
นายอิทธิพันธ์ขาวละมัยผู้จัดการวังช้างอุทยาแลพเนียด
กล่าวว่าการจัดกิจกรรมช้างลอยกระทงก็เพื่อประชาสัมพันธ
ประเพณีลอยกระทงตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วม
ในการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย
ให้คงอยู่ต่อไปโดยใช้วัสดุจากธรรมชาติครับ